ใครที่อยากที่จะเจอลมหนาวอยากที่จะสัมผัสอากาศเย็น
คงได้เจอกับอากาศเย็นสมใจนะครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้วันสองวัน
อากาศเย็นเหล่านี้ยังคงอยู่กับเมืองไทยครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
แต่ว่าใครที่ไปตามยอดดอยยอดภูต่าง
จุดที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับคือบริเวณตามยอดดอยครับ
เพราะว่ามีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่จะไปน้ำค้างแข็งเกิดจากอากาศที่หนาวเย็นมาก
ใครที่จะไปก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
จะสังเกตว่าขณะนี้เองจากลมหนาวที่พัดมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ดันเอาฝนไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าหากอากาศอุ่นขึ้น
ร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนล่างประเทศไทย

ในขณะเดียวกันครับนี่คือการเคลื่อนตัวของบริเวณความกดอากาศสูง

สังเกตว่าขณะนี้เองแผลลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ทำให้กรุงเทพได้เจอกับลมหนาวด้วย
แต่ว่าหลังจากนี้ครับช่วงหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงแล้วก็คาดการณ์ว่าจะค่อยเย็นอีกทีหนึ่งในช่วงสิ้นปีเลยนะครับ
แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกระแสลมในระยะนี้ยังคงแรงอยู่นะครับ

จะสังเกตว่าพัดเข้ามาปกครุมเมืองไทยฝั่งที่อยู่ติดกับอ่าวไทยค่อนข้างแรง
จึงทำให้ลมนั้นค่อนข้างแรงใครจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
กระแสลมก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ

สังเกตว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณสิบต้นนะครับ

อยู่ที่ประมาณ สิบเก้ายี่สิบ องศาในวันนี้
ถ้าหากเปรียบเทียบวันต่อไปก็จะพบว่า
ในบริเวณทางตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นตอนล่าง
อย่างกรุงเทพมหานครยังมีโอกาสเจอ สิบห้า องศาอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น

เหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะว่ากระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูง
ว่าเจสตรีมยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ก็เอาอากาศเย็นจากด้านบนกดลงมาด้านล่าง
จึงทำให้เราได้เจออากาศเย็นแบบนี้
หลังจากนี้กระแสลมนี้ก็จะค่อยยกตัวขึ้นนะครับ
ก็จะทำให้เกิดลักษณะของหมอกเข้ามาปกกลุ่มเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นหลังจากนี้ไปต้นไปคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ
เกี่ยวกับเรื่องฝุ่นละอองที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ